ก็ถือว่าเราเป็นเจ้าเหรียญทองมาทั้งประเภทลู่และประเภทลานนั่นก็คือกรีธานะครับ
กรีธาเนี่ยสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรเป็นไฮไลท์เมื่อวานที่ผ่านมาก็ลงทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับ
เราเป็นเจ้าของเหรียญทองด้วยกันทั้งคู่เลย
ประเภทหญิงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ
นักวิ่งยังชุดเดิมก็สามารถที่จะป้องกันเหรียญทองได้เป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะครับ
ทั้งสุภาวันที่ปัด แล้วก็มีสุภานิชภูลเกิดออนอุมาเชษฐาแล้วก็อธิชาเพชรกุลนะครับ
ก็คว้าเหรียญทองสมัยที่ ยี่สิบห้า นะครับของทีมวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
แต่ว่าเป็นสมัยที่สามติดต่อกันของทีมชุดนี้นะครับที่รวมตัวกันมา
ส่วนทีมชายที่เป็นข้อถกเถียงหรือว่าอาจจะมีประเด็นที่อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างนะครับ
จากการที่ต้องเปลี่ยนตัวนักกีฬาจากการที่ไม้สี่
แล้วต้องถอนตัวจากการแข่งขันทุกประเภทที่เหลืออยู่นะครับ

ถ้าใครจะเป็นราชาเป็นเจ้าเหรียญทองในซีเกมเนี่ยนะครับ
ก็ต้องคว้าเหรียญทองในประเภทนี้ทั้งหมด

ของผู้ชายครับให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับ
เผื่อใครยังไม่ติดตามก็ย้อนไปให้ดูรายละเอียดนะครับ
ว่าทีมงานเราไปถ่ายทอดติดขอบสนามมา
แล้วก็ให้เห็นบรรยากาศในช่วงการวิ่งที่มุมกล้องอาจจะแตกต่าง

คือถ้าเกิดว่าช่วงคู่ขี้สูสีเนี่ย
ยังกินกันไม่ขาดเนี่ยจะวัดที่ไม้สี่อีกทีหนึ่ง

ซึ่งนักกีฬาในชุดนี้ครับ
ถึงแม้จะขาดภูริพลบุญศรเนี่ยนะครับ
แต่ก็ยังมีการเอาตัวสำรองนะครับน้องใหม่เข้าไป
นั่นคือธวัชชัยหีมเอียดในวัยสิบเก้าปี
แต่สุดท้ายเนี่ยสมาคมประกาศนะครับว่า

คือธวัชชัยตอนแรกจะวิ่งไม้สี่แทนที่ของภูริพล
แต่เอาชยุทธ์คงประสิทธิ์เนี่ย

แล้วเอาธวัชชัยจากไม้สี่ไปเป็นไม้๑

ส่วนไม้สองยังเป็นสรอัตดาบบัง
แล้วก็ไม้สามเนี่ยสิทธิพรดอนไพรทีนะครับ
นี่คือสี่คนแรกนะครับที่เป็นคนที่จะต้องลงมานะครับ

จะบอกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไหมก็ไม่เชิงนะครับ

มันจะมีทางโค้งแล้วค่อยต่อเข้าทางตรง
ในช่วงเกือบเกือบห้าสิบเมตรได้นะครับ
ก็ส่งไม้กันค่อนข้างดีเลยครับ
จากนั้นเนี่ยไปต่อไม้สองเป็นสราชดาบบัง
หนึ่งสองเนี่ยยังไม่กินกันครับ
คือคู่ขี้สูสีเลยกับอินโดนีเซียดูไม่ออกครับ

เวลาเข้าไม้สุดท้ายเนี่ยปัญหามันเกิดครับ

มันจะไปฉีกกันตรงไม้สามนิดหนึ่งครับ

แล้วเขาก็วิ่งพุ่งนะครับ

คือเขานำตอนช่วงปลายๆของไม้สามนิดนึงนะครับ

แต่คนที่ไล่ไม้สี่ของเรานะครับ

เราแพ้ไป ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้นนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราดูรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ

ผมว่าทำเต็มที่อยู่แล้วแหละ

มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจ
ก็คือพอเวลามีการเปลี่ยนตัวนักกีฬาแล้วเนี่ย
ถ้านักกีฬาไม่ได้ซ้อมด้วยกันอย่างเพียงพอเนี่ย

มันจะมีผลนะครับว่าซ้อมหนักได้แค่ไหน
เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับกีฬาประเภทอื่น

ซ้อมเต็มร้อยเหมือนกันทุกประเภทกีฬาจริง
แต่ กีฬากรีธาเนี่ยนะครับ
ถ้าซ้อมจนโอเวอร์โหลดมากเนี่ย
มีโอกาสที่จะเจ็บได้เลยนะครับ

น้องนะครับมองถึงผลงานของตัวเองในครั้งนี้ยังไงครับ
ใช่ครับ เราซ้อมตีไม้กันน้อยด้วยครับ
ก็วันเดียวเองครับประมาณ สองถึงสาม เที่ยวเองครับ
เพราะว่าตีตีเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวร่างกายกล้ามเนื้อมันจะตึงแล้วมันจะโอเวอร์ครับ

เราก็เลยต้องตีน้อยแล้วก็เอาชัวร์ที่สุดครับ
เราก็แค่หวังว่าเราได้ไม้ ส่งให้กับเพื่อนข้างหน้า
แล้วก็พาไม้เข้าสู่เส้นชัยให้ได้ก็พอแล้วครับ
ก็ผมก็ฝากคนไทยแล้ววันนี้
เพราะเราป้องกันแชมป์ไม่ได้แต่ว่า
แต่ว่าพวกเรายังคว้าเหรียญเงินให้กับประเทศไทยของพวกเราได้ครับ
อธิบายกันดีกว่านะครับจากบทสัมภาษณ์ของน้องเนี่ยนะครับ
ถ้าพูดถึงเวลาวันสองวันหลังจากทราบว่าภูริพลเนี่ยไม่สามารถลงแข่งขันได้แล้วเนี่ย
การซ้อมตีไม้หรือว่ารับส่งไม้เนี่ยนะครับ
ตามภาษาที่เราเข้าใจกันเนี่ย มันต้องใช้เวลา มากนะครับ
จริงถามว่าเป็นปีเนี่ยมันดีไหมมันดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ในเมื่อเวลามันน้อยการซ้อมจำกัดเนี่ยมันก็จะมีกำหนดไว้นะครับเต็มที่เลย
เท่าที่ผมทราบมานะครับต่อวันเนี่ยในการซ้อมรับส่งไม้หรือตีไม้กันเนี่ยนะครับ
คนหนึ่งก็คือจะวิ่งได้เต็มที่เลย ประมาณ เจ็ดถึงเก้า รอบ จะไม่เกินนี้นะครับ จะไม่เกินนี้
แล้วทุกรอบเนี่ยใส่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หมด
แล้วผมก็เลยถามว่าไอ้รอบที่มันจะเริ่มกำลังตกเนี่ยคือรอบไหน
เขาบอกว่า หนึ่งถึงเก้า เนี่ยเต็มร้อยได้หมด สถิติจะขึ้นจะลงแล้วแต่จังหวะการส่งไม้
แต่เรี่ยวแรงของแต่ละคนเนี่ยยังไม่ตกอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยจะถูกวอร์มมาก่อนแล้ว
รอบเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่นักกีฬาทำมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ค่อยวัดจากสถิติว่า ต้องมาแก้เรื่องการรับส่งไม้ตรงไหน
จุดมาร์คจากตอนแรกที่ซ้อมกันเนี่ยก็จะเป็นมาร์คตั้งให้เห็นเลย
พอเสร็จปั๊บเริ่มเข้าใจตำแหน่งไม่ต้องมองแล้วว่าจุดไหนคือจุดที่ต้องส่งก็ใช้มาร์คลอย
ซึ่งมาร์คลอยเนี่ยทุกคนจะรู้แล้วว่าระยะในการส่งคือแบบไหน
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าวิ่งเป็นสี่คูณร้อยเนี่ยระยะที่จะต้องทำการรับส่งไม้ระหว่างไม้หนึ่งไม้สองไม้สองไม้สามไม้สามไม้สี่เนี่ยจะอยู่ที่ช่วงที่คุณวิ่งจากสตาร์ทพอไปถึงช่วงประมาณสักเหลือ
นะครับเหลือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เมตรสุดท้ายเนี่ย คุณจะต้องรับส่งไม้ คนที่จะต้องส่งต้องส่งระยะนี้ครับ
ถึง ยี่สิบห้า เมตรสุดท้าย ส่วนคนที่จะออกสตาร์ทเนี่ยก็จะออกสตาร์ทในระยะนี้เหมือนกันในช่วงจุดเริ่มต้น

จังหวะที่จะออกสตาร์ทเนี่ยไม้ต้องถึงมือคือเวลาที่คุณวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย
มือคุณรับส่งไม้เนี่ยคุณต้องมีเสียงเอ้ยไอ้ตรงนั้นนะครับ
จะอยู่ช่วงประมาณสักสองถึงสามเมตร ซึ่งมันต้องบรรจบกันพอดีครับ
มันเลยเป็นที่มาของการฝึกซ้อมที่ต้องใช้ความชำนาญพอสมควร
ถ้าเปลี่ยนคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับความรู้ใจกันมันก็หายไป
แล้วก็ช่วงที่ซ้อมอย่างที่ผมบอกนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหมีเวลาเป็นวันเลยเนี่ยนะครับ
มันแบ่งซ้อมได้ไหมคือร่างกายนักกีฬาต้องพัก
โดยเฉพาะกีฬากรีธาเนี่ยนะครับซ้อมมากแต่แข่งน้อยใช้เวลาไม่กี่วิ
แต่กล้ามเนื้อนะครับดูจังหวะกระชากก็ได้ครับเวลาเปลี่ยนความเร็ว
อันนี้ครับถ้ากล้ามเนื้อบางทีไม่ชินกับสิ่งที่เคยทำมา
อย่างเช่นสมมุติมีองค์ประกอบแวดล้อมคือคนข้างเนี่ยวิ่งแซงเรา
เราต้องการจะตามช่วงนั้นแหละครับเป็นช่วงที่จะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ
เพราะว่าเราจะทำในสิ่งที่กล้ามเนื้ออาจจะไม่เคยชินเพื่อทำให้ได้
ในสิ่งที่เราคิดว่าต้องเสี่ยงก็คือพยายามจะตามคู่แข่ง
หรือจะฉีกคู่แข่งหรือทำลายสถิติที่ตัวเองเคยทำไว้
เราเห็นว่าในช่วงแรกวิ่งไม่ดีและตั้งใจจะไปกระชากในช่วงนี้
ถามว่าของเราสี่คูณหนึ่งร้อยจากสถิติที่ซ้อมมาในช่วงต่าง
หรือว่ารุ่นก่อนเนี่ยสถิติสามสิบแปดกว่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ควรจะทำได้
แต่ว่าการวิ่งนะครับของน้องชุดนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความต่อเนื่อง
ก็คงต้องกลับไปขบคิดกันเหมือนกันว่าถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บไปเนี่ย
การฝึกซ้อมต้องคู่ขนาดหรือเปล่าทั้งการมีภูมิพลหรือไม่มี
จะต้องซ้อมให้เข้มข้นซึ่งจะไปประเมินสถานการณ์ว่า
อาจจะไม่เจ็บอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมว่าทีมงาน
คงต้องกลับมาพูดคุยกันเพราะว่าตัวนักกีฬาเรามีเยอะนะครับมี
แต่ว่าตัวสำรองเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาให้เขาได้ซ้อมเพียงพอ
แล้วก็ประสบการณ์ต่างแดนของแต่ละคนในการที่จะวิ่งระดับนานาชาติ
ตัวเลขที่เคยได้ในกีฬาระดับประเทศกีฬาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
พอเข้าไปแข่งขันในทวนาเมนต์ต่างประเทศที่มีคู่แข่ง
ที่ถือว่าอาจจะคู่ขี้สูสีกับเราเนี่ยนะครับ
มันจะมีปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้เราไม่สามารถแข่งขันหรือทำได้ตามที่ตัวเองซ้อมมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันไหนวิ่งได้เต็มร้อยที่เคยซ้อมมา
ตัวเลขมันอาจจะดีกว่าที่เคยซ้อมมาหรืออาจจะเท่าเดิม
ซึ่งเรากะเกมไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะส่วนใหญ่ถ้าประสบการณ์น้อยเนี่ย
คุณซ้อมไปร้อยไม่พอคุณต้องซ้อมใหม่
เพื่อให้มันดอบลงมาจากบางทีที่คุณตื่นเต้นมันจะเหลือร้อยหนึ่งก็ยังดี
อันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับการแชร์มาและพูดคุยนะครับ
ซึ่งก็ต้องให้กำลังใจกันต่อว่ามันซ้อมได้เท่านี้จริงในช่วงเวลาต่อวัน
ก็เน้นย้ำนะครับประมาณ เจ็ดถึงเก้า รอบนะครับ
อันนี้คือสุดของนักกีฬาแต่ละคนแล้วที่จะซ้อมกัน
แล้วคุณคิดดูว่าต้องวิ่งแบบที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะครับ
วันละ เจ็ดถึงเก้า รอบแต่ไม่ใช่มาถึงวิ่งได้เลย
ก็ต้องไปทำร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อมันพร้อม
สำหรับการใช้งานในการซ้อมแต่เป็นการซ้อมแบบเต็ม
เพื่อทำให้ตัวเลขมันดีขึ้นแล้วก็ปรับแก้ไขนะครับ

การขาดนักกีฬาตรงนี้ไปก็เป็นสิ่งที่น่าขบคิดเหมือนกัน แล้วก็ถ้าพูดถึงกรีฑาเนี่ยนะครับ นักกีฬาความหวังเราในรอบนี้ดันเจ็บพร้อมๆกันหมดเลยอย่างเช่นจอชชัวที่เป็นความหวังวิ่ง
ระยะสี่ร้อยเมตรนะครับก็บาดเจ็บแล้วก็คิรินตันติเวช
ที่เป็นความหวังในการวิ่งระยะไกลเนี่ยนะครับ

ซึ่งคาดการณ์ไว้พวกนี้คือชื่อที่ผมบอกไป
อย่างเช่นภูมิพลอย่างจอร์ชัวร์หรือว่าอย่างคีรินเนี่ย
จะต้องเป็นคนที่ได้เหรียญค่อนข้างแน่ก็เลยเห็นใจในจุดนี้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการหาตัวนักกีฬาขึ้นมาทดแทนในกรณีที่เกิดอาการบาดเจ็บ
เพราะว่าภาพนี้ครับ

นักกีฬาไทยลงแข่งขันวอเล็กบอลครับ
ในนัดที่สองเจอกับทางเมียนมา

ภาพของอัชราพรคงยศนะครับ

แต่ข้างยังมีพัดลมอีกสองตัว

คือแสดงให้เห็นว่าอากาศมันต้องร้อนจริงนะครับ
คือนักกีฬาเองเนี่ยก็ฟื้นตัวยากเหมือนกันนะครับ

เออมันก็ทำให้ระบบการหายใจมันกลับมาเร็วขึ้น
เมื่อไปแล้วตั้งใจไปแข่งแล้วครับ

โอ้โหแต่พัดลมนี่น่าสนใจนะครับ

เออเห็นแล้วก็น่ารักดีนะครับ
มีแฟนเยอะแต่ไม่เจ้าชู้นะครับ

แมชหน้านี้ต้อง น่าจะต้องพัดลมประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบหก นิ้ว

เราเห็นกันเนี่ยมันจะเป็นแอร์เครื่อง
ที่อาจจะใส่พวกน้ำโคนน้ำแข็งได้

แต่ว่าความเย็นมันไม่เพียงพอกับคนที่เข้าไปในสนาม
ซึ่งถ้าเราให้ดูนึกภาพของวอเล็กบอลชาย

ต้องบอกเลยว่าภาพที่เห็นแบบนี้นี่

ก็เห็นใจนักกีฬานะครับสู้แล้วกันสำหรับนักกีฬาทุกชาติ
ไม่ใช่เพียงแค่นักวอเล็กบอลไทยนะครับ
ส่วนภาพความประทับใจนะครับที่ต้องพูดกันสำหรับกรีธาเนี่ย
เรื่องราวดีของที่กัมพูชาก็ต้องชื่นชมเหมือนกันนะครับ
บูสมัง นักกีฬาของเจ้าถิ่น ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ก็วิ่งแข่งจนจบนั่นแหละ
เมตรสี่เกมฝนตกกระนำอย่างหนักเลยนะครับ คือยังไงต้องไปให้ถึงเส้นชัย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหรียญก็ช่างมัน เพราะมันคือเกมกีฬาเอาชนะใจตัวเองได้ครับ
ก็กลายเป็นว่าพอภาพนี้มันดังในโลกออนไลน์นะครับ ถูกพูดถึงมากเลยในโซเชียลมีเดีย
ประทับใจไม่ใช่แฟนกีฬาเฉพาะในซีเกมนะครับคนไทยเองเห็นภาพแล้วก็สุดยอด
ชาวโลกก็แชร์ภาพนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับ คือทุกคนเนี่ยเข้าเส้นชัยไปก่อนเธอแล้ว
ประมาณสักต้องมีประมาณ ห้าหก นาทีเข้าไปก่อนแล้วนะครับแต่เธอก็วิ่งของเธอมาเรื่อยๆ
วิ่งทำสถิติของตัวเองซ้อมมาไงก็วิ่งแบบนั้นแหละครับ
จนสุดท้ายก็เข้าเส้นชัยด้วยเวลา ยี่สิบสอง นาที ห้าสิบสี่จุดสองสองศูนย์ วินาทีนะครับ
ก็ทำให้รัฐมนตรีกระทรวงสารสนเทศเนี่ยมอบรางวัลนะครับเป็นเงินหนึ่งล้านเรียวครับ
ก็ตีเป็นเงินไทยแล้วกัน เงินไทยคือ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับให้กับบูซัมมัง
ตบโบนัสไปหน่อยเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ
เพราะว่ามันเป็นภาพดีนะภาพของคนกัมพูชาที่คือคุณสู้ด้วยความเป็นคนกัมพูชาจริง
คือสู้แค่ไหนก็ได้แค่ไหนก็สู้แค่นั้นจะถือว่าสู้แล้วนะครับไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยอะไรเพื่อ ให้มันประสบความสำเร็จ
แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ความภาคภูมิใจของคนกัมพูชา
ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเล็กแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับคนกีฬานะครับไม่ยอมแพ้นะครับจะทุกข์จะสุขใครจะมองก็ช่างมัน
แต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ทำตามเป้าหมายของตัวเอง
นะครับเงินอัดฉีดตรงนี้ก็อาจจะเป็นกำลังใจเล็กน้อย
แต่สำหรับนักกีฬาบางคนมากกว่าเรื่องของเงิน
คือเรื่องของกำลังใจที่ได้รับจากคนทั่วโลก
ก็ทำให้เธออาจจะมีแรงผลักดันในการที่จะไปสู้ต่อ
นะครับในการที่จะกลับมาแข่งขันและทำสถิติให้ดี
นอกจากนี้ครับก็ยังมีกำลังใจเพิ่มจากสมเด็จฮุนเซน
เพราะว่าตัวเลขที่ออกมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหตีเป็นเงินไทย แปดพันสี่ร้อย บาท
ไม่ได้ครับเพราะข่าวนี้นี่มันดังไปทั่วโลกครับ
นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาโอ้ช่วงนี้ต้องต้องการคะแนนเสียงด้วยนะครับ
ก็เอาเลยครับโพสต์ชื่นชมผ่านโซเชียลมีเดีย
บอกว่าตอนนี้แม้ติดประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับ
ครั้งที่สี่สิบสองที่อินโดแต่ก็ติดตามซีเกมนะครับ
และเห็นภาพนักกีฬาวิ่งฝ่าฝนแบบนี้โอ้โหอดไม่ได้ครับ
เอาไปเลย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็ตีต้นท้วนไปกันกลมๆ
สามแสนนะครับกลายเป็นว่าไม่ได้เหรียญ
แต่อาชีพสามแสนนี่อีกนิดเดียวนะครับ
จะได้เท่าอัดฉีดที่นักกีฬากัมพูชาได้เหรียญทองแล้วครับ
อันนี้คือภาพนะครับที่เป็นภาพความประทับใจที่นำมาปิดท้ายในวันนี้นะครับ
รายวันนะครับเราจะพยายามนำเสนอข่าวที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าภาพนะครับที่นำเสนอกัน
ก็จะมีทั้งในเรื่องการจัดการแข่งขันด้วยนะครับ
ภาพความน่ารักต่างที่จะนำมาฝากกันให้เกิดความประทับใจ
กับมหากรรมกีฬาที่ ทุกคนนะครับในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย
ก็ยังให้ความสำคัญถึงแม้ว่าอาจจะมี ประเด็นหลายเรื่องนะครับ
การบรรจุกีฬาที่เป็นกีฬาพื้นบ้านกีฬาที่ไม่ใช่กีฬาสากล
แต่ผมเชื่อว่ามันจะค่อยหายไปนะครับ
ทุกชาติให้ความสำคัญและรู้จริงว่า

มันไม่ได้สามารถทำให้เกิดการต่อยอดกีฬาในระดับสากลได้นะครับ
เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ